มาแล้วค่ะแนวทางรัฐบาลไทยจากทั้งเจนุกเจ๊ฟองเบียร์
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
เจนุกก่อนเลยเจนุกบารมีมหาเห็ง
ที่แล้วจะบอกว่าปังปุริเย่มากแม่
เข้าทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวเลยนะคะ

เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเสียงปั้ง

เลขแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สามสิบ

รวมถึงนี่คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะ

สีแดงเป็นป้ายดำนะคะ
เจนุกบอกว่ามีอะไรละบ้างเหรอ

เจนุกโพสต์ไปสี่วันที่แล้วนะคะ
เมื่อคืนฝันได้ยินเสียงปืนดังมาก
ได้ยินแต่เสียงปืนทั้งคืนเลยเห็นปะ
แล้วทุกคนน่ะก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาว่า

มีแปดแน่ๆแปดแน่ๆแปดงวดนี้ค่ะ
เห็นไหมเจ๊ย่าฝานเห็นบ้านแล้วทุกคนก็ชอบ

ฟันแปดงวดนี้แปดเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม

นะคะแม่ย่านางรถ บี เอ็ม เจนุกนะคะ

งวดวันที่สามสิบธันวานี้จะปังหรือเปล่า

คือเจ๊ฟองเบียร์ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดแนวทาง

เจ๊แกบอกว่าเลขก่อนที่มีการแชร์กัน

เอ้ามาดูที่หน้าเพจไลฟ์นี่

ต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ครับเจอเดี๋ยวจะไปทำฮานอยแล้วเร็วๆเลย โอ้โห นี่คุณผู้ชม อะจบไปเถาะสองเจ๊
แถมให้ได้ไหมแถมให้นิดนึง อ่าคืนกำไรสู่สังคมค่ะนะคะ มีแถมด้วยเหรอฮะ
แฟนคลับนิยมตัวเลขตาดีค่ะคุณผู้ชม
ไปเห็นอินสตราแกรมของพี่โยยศวดี
นี่ออกรถป้ายแดงแล้วเลขอะไรล่ะนั่น
ขึ้นแคปชั่นว่าอะไรเลิกดีมารับรถแต่งสวยมากปีหน้าจัดเต็มแน่นอนนะคะ
แฟนคลับเข้าไปขอบคุณขอบคุณแล้วเลขอะไรอะ

ก็ดูกันไปว่ากันไปนะคะดวงใครดวงมันจ้า
ต่อกันที่ผู้ชายดวงเฮงคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นายกิจสดาแทร่โกยอายุสี่สิบหกปี
พี่เขาเป็นเจ้าของเราโรงงานน้ำดื่มนะฮะ

เขาบอกว่าเขากลับมาแล้ว

จำได้ที่ถูกติดต่อกันหลายงวด
ถูกต้องโอ้โหปุ้ยนี่สงสัยงวดนี้ต้องต้องได้ต้องโดนแหละ ใช่ใช่ใช่

เขาคนนี้คือเจ้าของสถิติถูกลอตเตอรี่สามสิบหกงวดติดต่อกันครับ
เจ้าตัวเชื่อว่าเป็นเพราะพลังบุญพญานาคนะฮะแล้วก็แร่อัญมณีแห่งโชคลาภ
ก่อนหน้านี้เขาเคยลั่นวาจาไว้จะยุติการใบ้เลขเป็นระยะเวลาสิบแปดเดือน
เนื่องจากเหล่าองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องจำศีลใต้บาดาน
แต่ตอนนี้เขาบอกครบกำหนดแล้วจ้า
เขาจึงกลับมาใบ้เลขอีกครั้งหนึ่ง
โดยโชว์แผ่นกระดาษที่เต็มไปด้วยตัวเลขต่างทั้งแบบสองตัวสามตัว
แล้วบอกว่าเป็นเลขในงวดส่งท้ายปี
ปุ้ยแปดเยอะจังปุ้ยแปดเยอะจัง

ซึ่งเหล่าเทพต่างมอบมาให้เขา
ก็ดูกันไปจดกันไปตามอัธยาศัยครับ ครับ
เด็ดกันต่อนะฮะแต่ขอเชิญที่หน้าจอทีวี
เพราะข่าวนี้ถึงขั้นมีการเคลมกันแล้ว
ว่า ว่าใครแม่นกว่ากันเราจะรู้จักว่าไอ้ไข่
คนแห่แหนกันไปไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
แม่นางกวักปักป้ายบอกเลยว่าแม่นกว่า
แม่นกว่าไอ้ไข่ที่ท่านเห็นอยู่เป็นไหน

เป็นรูปปั้นแม่นางกวักนี่คือวัดทุ่งอ้อหรือวัดคันธาราม
วัดทุ่งอ้ออำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
จริงที่นี่มีรูปปั้นแปลกอยู่หลายสิ่ง

แม่นางกวักทรัพย์แสนหมื่นล้าน

แม่นางกวักสรีระไม่เห็นเหมือนนางกวัก

มีนางกวักสรีระปกติกับนางกวักอวบแปลว่าอิ่มเอิบ
แปลว่าคนเอาของแก้บนมาถวายเยอะ

และปักป้ายบอกเลยว่าแม่นางกวักรวยกว่าไอ้ไข่
พอประกาศเป็นแบบนี้แปลงง่ายคือแม่นกว่า
แม่นกว่าให้ดูตั้งแต่สรีระของคนให้ของผู้ให้
อวดอวบขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยใครมาขอก็จะมีฐานะร่ำรวยไปตามๆกัน
นี่คือบรรยากาศในพื้นที่ของวัดทุ่งอ้อ
นอกจากแม่นางกวักที่สรีระร่างอวบแล้ว

น่าจะตึกสามชั้นยักษ์ขนาดนั้น
แล้วเขาให้ตีเจ็ดที พี่ครับ โอ้โ ห
ทีเดียวนี่กูตีทีเดียวกูก็ไม่ไหวแล้ว

ไม่ไหว ตีได้แค่ริมริมแค่นั้นเอง ถึงเหรอ

บางตัวหรือบางตนใส่รองเท้าดาวช้างดาว

แปลกตาวัดทุ่งอ้อเชียงใหม่นะครับ ค่ะ